ไหมคะ ค่ะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น คือพี่กึ้งมีอะไรจะพูดไหมคะ อะ คือ
จริงๆแล้วเนี่ยครับผมไม่ค่อย อยากจะพูดถึงความสัมพันธ์เท่าไหร่
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์
เพราะความสัมพันธ์เนี่ย มันมีเรื่องราวมากมาย มันมีรายละเอียดมากมาย
ที่เฉพาะคนสองคนเท่านั้นที่รู้นะครับ
มันมีมันคือการเดินทางของคนสองคนมันมีความทุกข์ความสุข
มันมีเรื่องราวดีๆความทรงจำดีๆ
แล้วก็ ผมกับคุณเจนนี่เนี่ยก็ เรียกได้ว่ามีการ ผ่านอุปสรรคด้วยกันมาเยอะ
ผ่านปัญหาด้วยกันมาเยอะ ก็ขอสรุปสั้นๆแล้วกันว่าจริง ๆแล้ว
ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณเจนนี่เนี่ย เราสองคนก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
คุณเจนนี่ให้เกียรติผม แล้วผมก็ให้เกียรติคุณเจนนี่นะครับ
แล้วก็เราปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมกันนะครับ
แล้วผมขอยืนยันว่าผม ไม่เคยทำผิดต่อคุณเจนนี่
แล้วขอให้ความมั่นใจว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้ทำผิดต่อกันและกันนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมก็จะจดจำเรื่องราวดีๆความรู้สึกดี
ครับก็ เรื่องนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้เจอ
พี่ๆนักข่าวก็เลยตัดสินใจที่อยากได้พูดคุยกันก็เป็นเหตุผลนี้นะครับ
เพราะว่า เนื่องจากมีช่วงหนึ่งน่าจะเป็นประมาณสักวันศุกร์นะครับ
ที่ ขอเมนชื่อชื่อนะครับ เพราะว่าคุณแอน นะครับได้ มาตัดสินผม
โดยที่ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลย เกี่ยวกับคนสองคน
อย่างที่ผมบอกเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีเราสองคนเท่านั้นที่รู้นะครับ
แล้วมาตัดสินผมมาใช้คำ ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ
ทำให้มีกระแสความเกลียดชังมาถึงผม
ผมก็ ก็มีคอมเมนต์มาว่าผมเยอะแยะผมไม่เคยลบไม่ได้ว่าอะไร
แต่ว่าที่ผมมาคุยเนี่ยเป็นเพราะว่าผลที่กระทบเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
ถ้าผมคนเดียวผมยังพอรับได้ แต่กระทบถึงคนที่ผมรักครอบครัวผมนะครับ
มีคนมาคอมเมนต์สาปแช่งคุณพ่อผมใน ไอ จี หลานของผมอายุแปดขวบนะครับ
ก็มามีเพื่อนล้อมาบอกว่าถามผมว่าทำไมคุณอาเป็นคนเลวเหรอ นะครับ
ซึ่ง อย่างที่บอกครับว่า
คุณแอน ไม่ได้

สัมพันธ์ ของผมกับคุณเจนนี่ตอนที่ผม
แล้วก็ พอมีกระแสข่าว ขึ้นมา
คุณแอนใช้ความเป็นเพื่อนมาสัมภาษณ์ตัดสินผม
ทางสังคมว่าเป็นคน
พาดพิงว่าอย่างที่ที่ได้ mention ไปครับ
ผมคิดว่าอันนี้ไม่ยุติธรรมต่อผมแล้วก็ไม่ถูกต้องครับ

แต่ว่าได้เน้นย้ำว่าขอโทษได้ทุกอย่างยกเว้นที่จะขอโทษผ่านสื่อ
ผมคิดว่าแบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมกับผมเท่าไหร่
เพราะว่าคุณแอน ได้ กล่าวตัดสินผมทางสื่อนะครับ
แต่ว่าจะขอโทษผมทางลับ
เป็นการส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้ มันไม่ค่อยแฟร์สำหรับผมเท่าไหร่
อันนี้ผมก็จริงก็ไม่ได้หวังอะไร
ผมนี้ผมก็หลายเรื่องครับแล้วก็ ยังงงๆก็จึงขอพูดแค่นี้ดีกว่า

ไม่เป็นไรครับ นะครับ นะครับ